ต่อที่เรื่องของการวิเคราะห์เศรษฐกิจกับเรื่องของการลงทุนครับ
วันนี้พบกันกับคุณสินทนันบุญยอดครับ
มาพร้อมกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับ
เป็นนักวางแผนการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวง

ก็กลับมาอัปเดตข่าวสารด้านการลงทุนกันนิดนึงนะครับ
เมื่อวานนี้ครับพี่เนสตลาดทุนไทยก็ต้องบอกว่า
ถ้าเรานับจากราคาปิดเนี่ย
เมื่อวานเซ็ตปิดที่ระดับประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จุดนี่
ถือเป็นราคาปิดที่สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของตลาดหลักทรัพย์เลย

โอ้โหนี่คือตั้งแต่เปิดมาเนี่ยเมื่อวานเป็นราคาปิดที่สูงที่สุดแล้ว
รอบที่ใหญ่มากของตลาดหุ้นไทยนะครับ
เมื่อวานนี้วอลุ่มการซื้อขายถือว่าเยอะทีเดียวนะ
กว่าล้านนะค่อนข้างเยอะมากนะครับ
แล้วเกิดมาดูแยกตามประเภทนักทุนนะครับ
ก็จะเห็นว่านักทุนสถาบันในประเทศนะครับ แล้วก็ต่างชาติเนี่ย
ซื้อสุทธิ สองพัน กว่าล้าน นะฮะอืมครับผม

แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่ามานับดูราคาสูงสุดเนี่ย
คือเมื่อกี้ราคาปิดใช่ไหมสูงสุด สี่สิบ กว่าปี
ถ้ามาดูราคาสูงสุดที่ เซ็ต Index เคยไปถึงจริงๆเนี่ย
มันอยู่มาสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า จุด อ๋อ
ก็คือตอนนั้นนี่รู้สึกว่าขึ้นไปทำหายแล้วก็กลับมาปิด
ปิดต่ำประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โดยประมาณนะครับ
ก็คือในรอบ ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยก็ถือว่า
ตลาดหุ้นไทยนี่เข้ามาสู่ใกล้น้องมาร์คบอกว่า

จริงถ้าถามผมว่าอยากให้ไปถึง หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ตอนไหน
ผมอยากถึงพรุ่งนี้มาก ยังไม่อยากวันนี้ครับ
เพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่ห้ามกราเนี่ย
คือเมื่อ ห้า มกราคมปี สองห้าสามเจ็ด ปีนั้นเนี่ย

หนึ่งเจ็ดแปดเก้า นี่ถ้าพรุ่งนี้ขึ้นไป หนึ่งเจ็ดแปดเก้า ได้นะ
ก็ สอดคล้องนะครับว่าตลาดหุ้นทั่วโลกตอนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าทั่วโลกนี่คึกคักเหมือนกัน นะครับ ครับ
ใช่ นะครับ นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยดาวโจนส์ก็ปิดบวกไป ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์
ก็มาอยู่ระดับสัก สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยยี่สิบสอง จุด
กันนะ ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะนะครับ ไม่น้อยหน้านะ

แล้วก็ทางฝั่งยุโรปก็ไม่น้อยเหมือนกัน
ก็ หนึ่งร้อยหก จุดหรือประมาณสัก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้

ต้องลุ้นฮะนะครับต้องลุ้น นะ ครับ

ขึ้นในปีนี้น่าจะค่อยเป็นค่อยไป
เขาบอกว่าน่าจะหยุด สองถึงสาม ครั้ง
นะครับเพราะว่าตัวเลขทางสหรัฐเนี่ย
ตัวเลขอีกตัวหนึ่งที่รออยู่ก็คือเรื่องเงินเฟ้อ

แต่ถ้าจะถึงเป้าผมเชื่อว่าขึ้นแน่ๆ นะ ขึ้นแน่ๆละ นะครับ

ไป ครับ ส่วนอัตราดอกเบี้ยในไทยรู้สึก ว่า
แนวโน้มยังคงไว้อยู่

คือดอกเบี้ยบ้านที่อเมริกาเนี่ย
เป็นขาขึ้นก็จริงแต่บ้านเราอาจจะนิ่งมานาน
แต่ว่าดอกเบี้ยที่แท้จริงคืออัตราดอกเบี้ยลบเงินเฟ้อเนี่ย
จริงสองประเทศนี้ใกล้กันบ้านเฟ้อ
บ้านเราเนี่ยเงินเฟ้อต่ำดอกเบี้ยก็เลยต่ำนะฮะ
แต่ว่าเราก็คาดการณ์นะว่าปีนี้ครึ่งปีหลัง
ไม่แน่อาจจะได้เห็นถ้าเงินเฟ้อกระเตื้องขึ้นมา

ตอนนี้ตลาดหุ้นดูค่อนข้างแพงหรือสูงมากนะครับ
แต่คนที่ลงทุนเอาคนทั่วไปนี่แหละ
เขาลงทุนมานานเนอะก็ประมาณกี่ปีได้น้องมาร์ค
ก็ต้อง ห้า ปีปฏิทิน นะครับแล้วก็คือคำถามนักลงทุน ห้าปีปฏิทิน
ถ้าเป็นนักทุนที่ไม่ได้ลงลงทุน แอล ที เอฟ เราปีนี้
ต้นปีเราจะเจอแรงขายไหมจะกระทบดัชนีหรือเปล่า
วันนี้นี่ผมเลยลองเตรียมข้อมูลมานะว่าเอ๊ะจริง ๆ แล้วต้นปี

เขาไปดูข้อมูลย้อนหลังนะครับว่าในแต่ละปีเนี่ยไล่ตั้งแต่ปี สองพันสิบ นะครับ
แล้วก็ค่าเฉลี่ยของดัชนีทั้งปีอยู่ประมาณเท่าไหร่
กว่าเปอร์เซ็นต์ เยอะฮะ อย่างปีที่แล้วเนี่ย สองพันสิบเจ็ด ก็ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะ โอ้
ซึ่งเรามาลองดูว่าตัวเลขผลตอบแทนเนี่ยมันสอดคล้องกับเรื่องของเม็ดเงินที่จะไหลออกนะครับ
คือถ้าปีไหนผลตอบแทนสูงเนี่ยมีแนวโน้มว่าคนจะขายออกมาเยอะ นะครับ
เพราะฉะนั้นปีนี้เนี่ยเราเลยสรุปออกมาเป็น สี่ ประเด็นนะครับว่า
อย่างข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับเราเชื่อว่าปีนี้ สองพันสิบแปด พี่เนท
ตัวเลขผลตอบแทนเนี่ยยังไม่ได้จูงใจให้ให้รีบขายกันเท่าไหร่
ปีถือไม่ได้เยอะมากครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกับปีที่มีการขายเยอะๆ อย่างปี สองพัน
ซึ่งก็คือคนที่ซื้อตั้งแต่ สองพันแปด ต่อปีสองพันสิบสองเนี่ยคนขายกันไป สองหมื่นกว่าล้านฮะ ครับผม โอ้โห
ปี สองพันแปด เนี่ยดัชนีลงไปเหลือประมาณสัก สี่ร้อย จุด นะครับปีนั้นคนเลยขายมาเยอะ อืม
แต่ปีนี้นะ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เยอะมากนักนะครับ
แต่จริงๆเนี่ยในหลักการของการลงทุนนะ นะครับยิ่งตลาดขาขึ้นแบบนี้นะ อ่า ครับ
ผมว่าปล่อยให้ขึ้นไปให้สุดเถอะ เอออันนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับเพราะว่าคนเราเวลากำไรนะครับ
ผมไม่เข้าใจเหมือนกันเวลากำไรเราอยากจะขาย
สองพันแปด สองพันเก้า จริงๆใช่ไหมไม่เคยขายเลย ไม่เคยขาย ไม่ขายเลยใช่ไหม

อันถัดมาครับข้อที่ สอง ก็คือเมื่อปีที่แล้วหรือ สองพันสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมมีแรงขาย
มาก็คือนักลงทุนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะขายแล้วนำเงินที่ขายได้นั่นน่ะเอามาลงทุนใน อี ที เอฟ ต่ออีกรอบ
นะครับซึ่งอันนี้เราดูจากตัวเลขการขายสุทธิก็คือเอา
ปริมาณการซื้อ แอล ที เอฟ แล้วก็ขาย แอล ที เอฟ ลบกันนะฮะ
ตัวเลขขายสุทธิในแต่ละปีลดลงเรื่อยๆ

คือขายแล้วไม่ได้เอาตังค์ใส่กระเป๋าซื้อของนะก็คือมีเอามาซื้อต่อ มากขึ้นเรื่อยๆ อืม

เออ หรือไม่รู้อยากลดหย่อนภาษีนะ
ข้อที่สี่ครับอันสุดท้ายคือว่านักทุนเนี่ยมีแนวโน้มที่จะถือยาวมากขึ้น
คือตามเกณฑ์ก็ให้ ห้า หรือ เจ็ด ปีปฏิทินถูกไหมฮะ

เทียบกับปริมาณการซื้อขายในแต่ละปีเนี่ย
คือเราเห็นว่าสัดส่วนการขาย โตขึ้นเรื่อยๆ

แต่จำนวนการขายสัดส่วนลดลงมาเรื่อย

ถือไว้แบบพี่เนสไง เหมือนเลย

ถือว่าเป็นการลงทุนส่วนหนึ่งของชีวิตนะครับ

ให้ผู้บริหารของกองทุนเนี่ยเขาจัดการและดูแลได้เนาะ
และยิ่งถือทุนระยะยาวเนี่ยความเสี่ยงที่เราจะตัดสินใจผิดพลาดบ่อยๆก็มีน้อย

เพราะตอนนี้อย่างหุ้นหลายตัวในตลาดหุ้นไทยนะ
ทำจุดสูงสุดใหม่ค่อนข้างเยอะโดยขนาดใหญ่ๆนะครับนะครับ
แล้วจะกระทบกับตลาดหรือเปล่าซึ่งเราได้สรุปไปฟังไปแล้วนะครับ
แล้วก็กลับมาติดตามเช่นเคยนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ